แล้วก็ไปชนคุณป้าลินจนเสียชีวิตเมื่อ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็เกือบไปชนคนจะข้ามถนนด้วยนะ
เรื่องนี้เนี่ยคนที่เป็นนายจ้างของป้าลินออกมาร้องผ่านสื่อขอความเป็นธรรมครับ
ย้อนไปดูซะหน่อย นี่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ป้าลินเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาโดนชนไปแล้วนะ
ครับล้มแล้วน่ะ อ่า ล้มไปแล้ว
ตอนแรกในบาดเจ็บครับเจ็บสาหัสเลย
ป้าลินหรือว่านางสาวนารินอรุณโนอายุห้าสิบแปดปีสุดท้ายเธอเสียชีวิต
ไปเลยฮะไปเลยฮะไม่หยุดจอดรอให้ความช่วยเหลือหรือดูดำดูดีอะไรเลย
ไอ้จังหวะขับหนีเนี่ยคุณผู้ชมเกือบไปชนคนข้ามถนนด้วย
เหตุเกิดในซอยห้วยกะปิ สิบเจ็ด ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชลบุรีเมื่อ สิบสาม ตุลาคม
ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับพี่สมัยอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นเจ้าของร้านอาหารแถวที่จุดเกิดเหตุเลยนะ
แล้วก็เป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ก็
พี่สมัย เล่าให้ฟังว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะเขา เห็นป้าลิ นไปซื้อ ผลไม้ก็เดี๋ยวทำ อย่างนั้นนะครับ เพราะ ช่วยอะไรไม่ได้ก็ ก็จะ ทำอย่างนั้น
รถรถรถมอไซค์แล้วก็หันไปแกก็ล้มลงเลยครับ ครับ แต่ว่าคาดว่าจะไปเกี่ยวท้ายมอไซค์เขารถเก๋ง ล้มลงแล้ว
พอเกี่ยวแกเสร็จปุ๊บ รถแกก็ล้มมา ทีนี้คนชนเนี่ยก็หนีเลย ไม่ลงมาดูไม่อะไรก็รีบขี่รถไปเลยครับ
ส่วนนายจ้างของป้าลินที่เสียชีวิตครับคุณเอกชัยเนี่ยบอกว่าเขาเพิ่งมารู้ภายหลังว่าคนขับรถก่อเหตุเนี่ย
เป็นแม่ของอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี แต่ในจุดเกิดเหตุลักษณะการขับรถหลบหนี
คล่องแคล่วชำนาญนะ ไม่เหมือนกับผู้หญิงสูงอายุ เขาก็เลยสันนิษฐานว่าเฮ้ยหรือมีการเปลี่ยนตัวคนขับหรือเปล่า
จะได้มารับผิดแทนไง อีกประเด็นหนึ่งที่ตนเองและญาติๆของป้าลินยังติดใจก็คือ
ค่าเสียหายที่เรียกไปหนึ่งล้านบาท มีการต่อรองครับคุณผู้ชมฮะต่อรองเหลือสามแสนบาท
ซึ่งคู่กรณีอ้างว่าก็ไม่มีเงินและจนถึงตอนนี้ผ่านมาเกือบเดือนแล้วคดียังไม่คืบหน้าเลยครับ
ล่าสุดครับความคืบหน้าคดีนี้ตำรวจสภ.เสม็ดเปิดเผยว่าหลังป้าลินท่านเสียชีวิต
เอารถคันก่อเหตุไปมอบตัวแล้วครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ถึงแก่ความตายแล้วก็หลบหนีโดยไม่แจ้งเหตุครับ
ส่วนรถคันนั้นเป็นของน้องชาย
กระแสโซเชียลที่อ้างว่ามีการสลับตัวคนขับ ให้เป็นแม่เพื่อมารับผิดแทนลูกหรือไม่นั้น
ตำรวจสภ.เสม็ดยืนยันว่ายังไม่มีมูลในเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ